หลังจากนี้จะเกิดฉากทัศน์อะไรขึ้นบ้าง

ทีนี้ค่ะคุณพิธาให้สัมภาษณ์หลังจากออกจากที่ประชุม
ซึ่งคำสัมภาษณ์ของคุณพิธาอาจจะไม่ได้ยาวมาก
แต่อาจารย์ทั้งสองท่านน่าจะได้วิเคราะห์กันต่อ
ยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
จะหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงให้ได้มากกว่านี้
ไม่ลดเพดานเรื่องของมาตราหนึ่ง

มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
ในการโหวตครั้งต่อไปอาจารย์สมชัยคะ
คือก็เหมือนกับการเปรียบเปยว่า
คราวนี้เนี่ยเพียงแค่แพ้ศึก

ยังมีการรบครั้งต่อๆไปนะครับ
แล้วก็ยังคิดว่าวิธีการในการรบนั้น
คงต้องไปปรับปรุงวิธีการว่าจะทำอะไรได้ยังไงบ้าง
แต่ถ้าหากว่าให้ผมประเมินจากเสียงที่ขาดไป
เสียงเนี่ยโจทย์หนักพอสมควรนะครับ
คือถ้าหากว่าขาดไปไม่กี่เสียงเนี่ยยังพอไหวนะ
แต่ถ้า ห้าสิบสอง เสียงนี่ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ทีเดียวนะครับ ค่ะ
ถามว่า ห้าสิบสอง เสียงเนี่ยจะหาจากฝั่งไหนได้บ้าง

ตราบใดก็ตามที่คุณไม่มีพรรคการเมืองมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพิ่ม

ไม่มีของฟรีผมใช้ประโยคนี้แล้วกัน

อาจจะอยู่ดีจะขอให้มายกให้แก่ทางฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างจะยาก
ดังนั้นถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มในฝั่งสสเนี่ย

ก็ต้องไปเล็งดูครับว่าพักไหนที่ดูทอดไมตรีมากที่สุดในการโหวตคราวนี้

ก็คือพรรคที่ประเภทว่าไม่เอาแน่ๆก็คือบอกว่า

ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยนะพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอันนี้จะไม่เห็นชอบชัดเจน แต่มีพรรคที่งดออกเสียงอยู่สองพรรคดูดีๆครับมีอยู่สองพรรคพรรคที่หนึ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์พรรคที่สอง แต่มีพรรคที่งดออกเสียง
คือพรรคชาติไทยพัฒนาสองพรรคนี้รวมกันได้สามสิบห้าเสียง
เพราะฉะนั้นหมายความว่านี่คือสัญญาณที่ทอดไมตรี
ว่าฉันพร้อมที่จะช่วยคุณนะ
ฉันไม่ได้เผชิญหน้าขนาดว่าไม่รับ

แต่ฉันเพียงแค่บอกงดออกเสียงเพราะยังไม่เป็นพวกเดียวกัน

เพราะฉะนั้นโอกาสที่สสจะเพิ่มได้คือเพิ่ม สามสิบห้า เสียง
จากการที่ต้องเปิดใจกว้างว่าจะรับสองพรรคนี้เข้ามา
เป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่

สองพรรคนี้ก็ยังมีเงื่อนไขต่าง
แล้วก็ก้าวไกลเองก็อาจจะยังไม่ยอมลดเพดาน
หรือสองพักนี้ก็อาจจะตั้งข้ออะไรบางอย่าง
ซึ่งอาจจะเป็นรู้สึกว่าเป็นเงื่อนไขในการเข้าร่วมอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้น อย่างชาติไทยพัฒนาเนี่ยคุณวราวุฒิก็บอกตลอดเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ใช่นะครับนี่คือส่วนที่หนึ่งนะ
แต่หมายความว่านี่คือโอกาสได้จากทางฝ่ายสอสอ
มีโอกาสได้อีก สามสิบห้า ถ้ายอมมีพรรคร่วมรัฐบาลเกิดขึ้นได้เจรจาได้
ภายในเวลาสั้นๆ ซึ่งค่อนข้างจะยาก นี่คือส่วนที่หนึ่ง
ตอนนี้ส่วนที่สองคือจะได้จากทางฝั่งสวได้ไหม
สวเนี่ย ได้มาสิบสามไม่เห็นชอบสามสิบสี่ไม่ต้องไปพูดถึง ตอนนี้ได้มาสิบสาม
คนไม่เห็นชอบเนี่ยไม่ต้องส่งทูตไปเจรจาแล้ว
แล้วคนงดงดออกเสียงมันสะท้อนว่าทอดไมตรีเหมือนสอสอไหมคะหรือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับคนงดออกเสียงเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเป็นวิธีการ
ในการที่จะแสดงออกเพื่อให้ตัวเองไม่โดนรถทัวร์มาจอดมากเกินไป
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่า ทำตัวเป็นเหมือนกับว่าเป็นกลาง
แต่ความจริงแล้วก็คือการไม่ให้คะแนนนั่นเอง
เพราะฉะนั้นในส่วนของงดออกเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กับไม่มาประมาณสัก สี่สิบสี่ สี่สิบสาม คนเนี่ยนะ
ในส่วนไม่มาก็ยังต้องวิเคราะห์เป็นรายคนว่าไม่มาด้วยเหตุอะไร
ไม่มาเพราะติดกิจธุระหรือว่าไม่มาโดยเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย
หรือไม่มาเพราะว่าไม่ต้องการที่จะมาแสดงท่าทีในการประชุมวันนี้ว่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นโจทย์ของสวเนี่ยที่จะไปหาอีกห้าสิบสองจากส่วนที่เหลือเนี่ย
คำตอบคือถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงแนวคิดนโยบายจุดยืน นะฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เพิ่มถึงห้าสิบสองเสียง
ค่ะ ความหมายคือยาก อาจารย์ยุทธพรมองเหมือนกันไหมคะคำถามเดียวกันเลย
ผมคิดว่าไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราดูนะครับ
จะเห็นได้นะว่าสสนั้นเนี่ยลงคะแนนไม่เห็นชอบค่อนข้างเยอะ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนทั้งที่บางพักเนี่ยอย่างเช่นภูมิใจไทย
มติแรกบอกว่างดออกเสียงนะแต่ปรากฏว่าวันนี้ลงเนี่ย
ภูมิใจไทยเปิดหน้าชนเลยนะลงว่าไม่เห็นชอบ
ผมว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือการอภิปรายของคุณชาดาเมื่อเช้า
แล้วก็มีการโต้ตอบกันกับคุณพิธา
ตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้ภูมิใจไทยนั้นเปลี่ยนท่าทีอย่างรวดเร็วนะครับ
ขณะเดียวกันพลังประชารัฐก็ลงว่าไม่เห็นชอบ
ซึ่งสองพักตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ท่านอาจารย์สมชัยบอกนะครับ

คราวนี้สี่สิบเสียงของสสที่งดออกเสียงเนี่ย

จุดยืนทางอุดมการหรือแม้ทั้งเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ต่าง

เพราะจะกลายเป็นเก้าพักหรืออาจจะไปถึงสิบพักเลย
ที่จะมาร่วมรัฐบาลนะครับจำนวนพรรคเนี่ยก็จะเยอะนะ
คราวนี้เมื่อเสียงมารวมก็ยังปิดสวิตช์สวไม่ได้อยู่ดี
นะเพราะว่าก็ยังต้องอาศัยเสียงสวอีกส่วนหนึ่ง
นะครับแต่ว่าพอเราไปดูสวเนี่ยปรากฏว่าวันนี้สวส่วนใหญ่ก็งดออกเสียง
อาจจะมีมาเติมให้บ้างก็นิดหน่อย
พอเป็นน้ำจิ้มสิบสามเสียงก็ตามรับปากกันบ้างอะไรบ้าง
บางคนรับปากเบี้ยวซะดื้อไม่มาร่วมประชุมเลย

ไม่มานี่ก็น่าสนใจน่าวิเคราะห์ต่อเหมือนกันว่าทำไมไม่มา

นอกจากนี้ยังมีอุปสรรคอื่นอีกเช่นเรื่องของคดีความ
โดยเฉพาะเรื่องที่ส่งไปสารรัฐมนูล
ศาลจะชี้ไหมในหนึ่งสัปดาห์ตรงนี้
ถ้าชี้ออกมาแล้วบอกว่าสารรับรับแล้วสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อันนั้นจะเป็นลักษณะที่คุณพิทาจะเข้าประชุมในฐานะสอสอไม่ได้
แม้ว่าจะยื่นชื่อแคนดิเดตได้ก็ตาม
แต่คุณพิทาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปพูด
ไปชี้แจงไปแถลงอะไรเหมือนวันนี้ได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะคล้ายกับกรณีคุณธนทรเมื่อปี สองห้าหก

และประการที่สามก็คือว่าเรื่องของการโหวตซ้ำเนี่ย
เรายังไม่รู้นะครับสถานการณ์ข้างหน้าจะมีคนไปร้องไหม
ก็เริ่มมีคนบอกแล้วว่าโหวตซ้ำไม่ได้

แต่ในขณะที่เรื่องของการเลือกนายกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นญัตติ
แต่ว่ามันเป็นการดำเนินการตามรัฐธรรมนูล

แต่ว่าถ้ามันมีคนพยายามประวิงเวลาด้วยเรื่องนี้
ว่าโหวตซ้ำได้หรือเปล่าเตือนตั้งตั้งถามอะไรต่าง

เพราะการเลือกนายกนั้นเป็นการดำเนินการตามรัฐมนูล

นะแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือว่า
ถึงเวลาตอนนั้นจะไม่มีการแสดงวิสัยทัศน์แบบนี้อีกแล้ว
ผมเชื่อว่าจะไม่มีการอนุญาตให้แสดงวิสัยทัศน์

อาจจะเสนอชื่อคุณพิธาแล้วโหวตเลย
ซึ่งแบบนี้ทำให้คุณพิธาเสียเปรียบ
ค่ะ นะเพราะสุดท้ายมันกลายเป็นคณิตศาสตร์การเมือง
ก็ออกมาหน้าไพ่คล้ายๆเดิมๆอย่างเงี้ย
นะเพราะฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าเป็นงานที่ยังยากอยู่นะครับ
อาจารย์ครับอาจารย์มองยังไงที่สวกิติศักดิ์เมื่อเช้านี้ให้สัมภาษณ์

คือเมื่อเช้าสวกิติศักดิ์บอกว่ายังไงเสียงสวเนี่ย
ให้คุณพิธาไม่คือสิบเสียงหน่อยก็ออกมาตรงนะสิบสามเสียงนะ
แต่การโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปสิบเก้ากรกฎาคม
คุณกิติศักดิ์บอกว่าได้นายกแต่แบบเลือดสาดเลือดท่วมจอ

ถ้ามั่นใจว่าได้นายกก็อาจจะแปลความหมายว่า
ในวันนั้นอาจจะมีการเสนอชื่อ
คนเข้าไปแข่งขันกันสู้กันเลยนะครับ
แล้วก็ใช้เสียงที่มากกว่าในการที่เอาชนะให้ได้นะครับ
ถึงบอกว่าเป็นเลือดสัตว์เลยนะครับ
แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะเกิดสถานการณ์นั้นขึ้นได้หรือไม่นะครับ
เพราะอันนั้นหมายความว่าการเจรจาภายนอกสภา
เพื่อจะให้ได้เสียงที่เป็นเสียงข้างมากจริงนะ
เสียงข้างมากจริงคือหมายความว่าเสียงในฝั่งของสส
ที่จะกลายเป็นเกินกว่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าถ้าหากว่าคุณเอาแค่เสียงสวมารวมกับสส
และให้กลายเป็นชนะในการโหวตเลือกนายกอย่างเดียวเนี่ย

ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไม่ได้
ตอนนี้ในเวลาที่เหลือเนี่ยเจ็ดวันถามว่าทำอะไรได้มากน้อยเพียงไรบ้างเนี่ย
ผมคิดว่าหลายคนนึกว่าโอ้อีกตั้งเจ็ดวัน

พรุ่งนี้วันศุกร์นะฮะทุกคนนอนบาดเจ็บอยู่นะไม่ทำอะไรนะครับ
เสาร์อาทิตย์บางทีอาจจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับ

เพราะฉะนั้นโจทย์ของการที่จะเปลี่ยนอะไรหลายอย่างที่จะพลิก
หรือจะมีเกมใหม่ที่จะทำให้เกิดการ

ผมคิดว่ายังไม่น่าจะเกิดขึ้นในวันที่
สิบเก้า สิบเก้า ก็คือการประชุมอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็จะอาจเกิดผลในแง่ของความไม่สำเร็จ
ในการที่จะได้นายกอีกครั้งหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องซึ่ง
ผมเข้าใจว่าทุกคนคงต้องขอเวลามากกว่านั้น

ผลที่เกิดขึ้นคือมันแทบตั้งตัวกันไม่ทันเลย นะครับ
มันก็จะกลายเป็นอะไรที่ไม่สามารถเตรียมการใดได้
อาจารยุทธพรมองว่าวันที่สิบเก้าเนี่ย
วันนั้นจะเป็นวันที่คุณพิธาได้โหวตครั้งที่สอง

ยังไม่มั่นใจว่าจะมีชื่อคุณพิธาไหม

อาจจะมีในช่วงเจ็ดวันตรงนี้
ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่พลิกผัน
แล้วก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างที่เราต้องตามดูเลยนะ
อย่างเช่นจะมีการปรับสมการไหมในฝั่งแปดพักร่วม
ถ้าปรับสมการเพื่อไทยขึ้นมาอาจจะไม่มีชื่อคุณพิธาก็ได้
จะมีเรื่องการรับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญไหม

แม้ว่าจะเป็นการร้องในสารภาพสอสอก่อนก็ตามนะครับ
แต่ก็ส่งผลในการที่จะมีการเสนอชื่อคุณพิธาไหม

สวบางท่านออกมาบอกว่าระวังนะ
การไปโหวตคนที่ไม่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามเนี่ย

อาจจะมีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นปัญหาหลายอย่างเลย

หรือว่าอาจจะมีการเสนอคู่เทียบขึ้นมา
จากฝากฝั่งคั่วอุดมการเดิมก็ได้นะ
ซึ่งก็เป็นไปได้ที่ถ้าไปถึงสุดทางจริง
เขาใช้สูตรของรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็คือเอาสวบวกกับ๑๘๘ดันไปก่อน

ว่ามันไม่ง่ายหรอกเพราะมันก็เดินต่อยาก
แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ
ถ้าถึงเวลาแล้วก็อาจจะมีกระบวนการอย่างนี้

ถ้าเกิดได้ฟังการอภิปรายตั้งแต่เช้าเลยนะคะ

มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าถอยตรงเนี้ย เรื่องเดียวจบเลยไหมได้นายกเลยไหมคะ ใช่ ครับ คงไม่

กลายเป็นประเด็นที่เขาใช้ในการหาเสียง
แล้วก็เขาก็เป็นเรื่องที่เขาพูดกับประชาชน
ที่อยู่ในฝั่งที่สนับสนุนเขาอยู่แล้ว
ดังนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะพูดเรื่องนี้ออกไปได้เลย

คุณเองก็จะไม่แตกต่างจากพรรคการเมืองอื่น

หรือสามารถที่จะแปรผันตัวเองได้ตลอดเวลา

ก้าวไกลเนี่ยเลือกแนวทางที่ประเภทว่าแตกหัก

แต่ทักว่าถึงที่สุดแล้วดันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ตาย

คือวันนี้เนี่ยโมเมนตัมทางการเมืองของก้าวไกลมันมีหลายเรื่อง
แต่เรื่องนโยบายที่อาจารย์สมชัยบอกนี่ก็ใช่
เพราะว่าถ้าไปลดเพดานลดจุดยืนลดอุดมการ
แค่เรื่องเดียวแล้วไปต่ออีกเยอะเลยนะ

คุณพิธาโหวตครั้งที่สองไม่ได้ก็จะเอาครั้งที่สามอีก

ว่าระหว่างผลประโยชน์ของประเทศ
กับผลประโยชน์ของพักและตัวคุณพิธาจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่พรรคก็ต้องรักษาสมดุลตรงนี้ด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับที่หน้าจอเนี่ยคือพื้นที่ที่แกนนำพรรคก้าวไกล
ออกมาพบปากกับมวลชนที่มาปักหลัก
รอฟังการประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกวันนี้นะฮะ
บริเวณพื้นที่ศูนย์ราชการของกทมแถวแถวรัฐสภาเกียรติกาย